ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักดีกว่าเดือนที่ผ่านมาปัญหาความรักเริ่มคลี่คลาย
ถ้าแคลงใจอยู่ก็จะเข้าใจกันยิ่งขึ้นคนเจ้าชู้หรือมีคู่มากกว่าหนึ่งคน
มีรักซ่อนรักแอบซ่อนอยู่จะมีปัญหาให้เดือดร้อนใจไม่เป็นสุข
สุขภาพ ระวังอาการหน้ามืดเวียนหัวอันเกิดจากการพักผ่อนไม่เป็นเวลา
นอนไม่หลับจะส่งผลต่อความเครียดความดันได้
ควรระวังภัยจากความร้อนและอัคคีภัยเป็นพิเศษ
การเงินมีแนวโน้มไปในทางที่ดีเป็นขาขึ้น
มีโอกาสที่จะมีโชคได้เงินรับทรัพย์ถึงมีรายได้พิเศษเข้ามาในช่วงนี้
ส่วนรายจ่ายก็ยังคงมีอยู่เป็นปกติ
การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงาน เช่น เปลี่ยนตัวหัวหน้าหน่วยงาน
เปลี่ยนผู้ถือหุ้นเปลี่ยนนโยบายขององค์กร
ย้ายสถานที่ทำงานโต๊ะเก้าอี้ทาสีห้องใหม่
การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นผลดีต่อท่าน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์